ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้คู่เอกช่อฟ้า
ปะทะกับฉลามศึก เข่าแลกแข้ง
ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยเป็นมวยบู๊ทรหดครับ
เตะต่อยเข่าปล้ำตีรุนแรง
ฉลามศึกครับเป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้คู่เอกช่อฟ้าเดินชนฉลามศึก
จะบดได้หรือเปล่าหรือว่าเดินไปเข้าร่องแข้ง

แล้วเจอกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน